บางคนก็ไปลงเล่นน้ำในหนองในบ่ออะไรต่างนะครับ
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชายวัยสี่สิบปีลงเล่นน้ำกับเพื่อนแหละฮะ
และน่าจะเป็นตะคริวจมน้ำคาตาเพื่อนเลย
เพื่อนก็ไม่สามารถจะช่วยได้นะครับวิ่งไปตามคนมาช่วย
แต่สุดท้ายนะเขาจมไปแล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มางมหาร่างนะครับ
ชุดประดาน้ำอาสาสมัครกู้ภัยอุทัยธานีลงช่วยกันงมหาร่างของนายวีรวัตรจันนาค
อายุสี่สิบปีหลังรับแจ้งจากเพื่อนของผู้สูญหายไป
ชวนกันเล่นน้ำคลายร้อนในสระน้ำพื้นที่หมู่สองตำบลลานศักดิ
อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
โดยสระน้ำเนี่ยโอ้โหใหญ่นะคุณกว้างเกือบสองร้อยตารางวานะครับ
ลึก สี่ถึงหก เมตร ลึกด้วย
แต่ระหว่างเล่นน้ำกันอยู่ปรากฏว่านายวีรวัตรจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
ทีนี้แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสองชั่วโมงคุณดูสิ
ตั้งแต่ช่วงเย็นยันพบค่ำแบบนี้นะครับจึงพบร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจสพลานศักดิ์ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
พบเสื้อผ้าและรองเท้าของผู้เสียชีวิตวางไว้บริเวณขอบสระ
ทีนี้เพื่อนที่ลงเล่นน้ำด้วยกันก็คือนายภัยทูลนะครับเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่านายภัยทูลกับผู้เสียชีวิตได้ปั่นจักรยานมาด้วยกัน
ชวนกันลงเล่นน้ำในสระเนื่องจากสภาพอากาศโอ้โหมันร้อนมากเลย

ทีนี้ตัวของนายภัยทูลเล่นน้ำบริเวณขอบไอ้คุณ

แต่ว่าคนตายว่ายน้ำไม่เป็นไม่ค่อยชำนาญอันนี้ก็รู้กันอยู่

เขาก็เลยรู้ตัวว่าเขาจะไม่ไปในที่ลึก
แต่ว่านายวีรวัตรคนตายไหว้ข้ามไปอีกฝั่งเลยนะคุณนะ

เขาก็ไม่สามารถไปช่วยได้เพราะว่ายน้ำไม่เป็นจริงนะครับ
ก็เลยรีบขึ้นฝั่งวิ่งไปหาชาวบ้านให้มาช่วยเหลือ

ญาติของคนตายเล่าให้ฟังบอกว่า
คนตายว่ายน้ำเป็นแต่สาเหตุที่จมน้ำเสียชีวิต
น่าจะเป็นตะคริวแหละฮะจึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายญาติไม่ติดใจการเสียชีวิต

ก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ